ผู้ชมครับไปดูพิธีทางความเชื่อนะครับที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ที่ตำบลหนองแวงอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ชาวบ้านแสงใหญ่ คือเขามีคนตายติดต่อกันเก้าศพอะ
ก็เลยต้องให้หมอทำหมอธรรมที่เขาจะทำเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของการไล่ผีอะไรพวกนี้มาทำพิธีให้
ปรากฏว่าจับผีกระสือและกระหังได้สี่ตัวนะฮะ
นี่เป็นช่วงที่ชาวบ้านเขาคุยกับร่างทรงเพื่อต่อรองกับผีนะ

มาที่สารากลางบ้านหน้าวัดแสงใหญ่ตำบลหนองแวงอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสเกต
มาร่วมพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้าย
ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามาฆ่าชีวิตของคนในหมู่บ้าน
ตายติดต่อกันเก้าศพฮะ จนเขาหวาดภาวะไปหมดนะครับ
คือก็ถือว่าเป็นความเชื่อแล้วก็สร้างความสบายใจ
เรียกขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่นะ
ก็มีเครื่องบวงสวงอะไรมานะครับเพื่อจะขับไล่กันนะครับ
มีหมอธรรมมาช่วยปราบผีนะครับมากันสามคน
ใช้เวลาในการทำพิธีเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งนะครับ
หมอธรรมก็เข้าทรงคุยต่อรองกับผีปอบ
เพราะรู้ว่าเป็นผีร้ายที่มากินร่างมนุษย์กินเนื้อสัตว์ในหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งหมอธรรมบอกว่าพอทำพิธีแล้วทำให้รู้ว่าผีร้ายที่มาเนี่ยนะ
ที่มาเอาชีวิตชาวบ้านแสงใหญ่เนี่ยเป็นผีกระสือกับกระหัง
รวมสี่ตัวด้วยกันนะครับ
ทำพิธีวันนี้จับผีลงหม้อดินไปได้สามหม้อ
แล้วก็เอาไปฝังกับเอาไปเผา เพื่อทำลายนะครับ
แล้วก็ทำการปลุกเสกนะทำพิธีป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในหมู่บ้านอีกนะครับ
อุปกรณ์ที่หมอทำใช้ก็มีไม้เนื้อแข็งทำจากต้นชาติทำเป็นเสาหลักเก้าต้น
หลังทำพิธีปลุกเสกแล้วนำไปปักรอบหมู่บ้านทั้งสามหมู่บ้าน
มีหม้อดินสามหม้อด้วยที่จับกระสือกับกระหังไปนะครับมีเทียนสองถาดดอกไม้ห้าถาด
มีกรวดนะหรือว่าทรายนะครับน้ำเปล่าบริสุทธิ์แล้วก็ผ้าขาวอะไรพวกนี้ครับเป็นอุปกรณ์ของหมอธรรมเขานะครับ
ชาวบ้านก็มาร่วมพิธีกันนะโอ้โหแล้วตอนร่วมพิธีเนี่ยมีผู้สูงอายุสักสิบคนได้ไปนั่งแคร่ไม้ไผ่อยู่แคร่หนึ่งอะ
ช่วงนั้นหักลงมาอีก ก็เจ็บกันไปอีกนะครับมีแผลนะก็ต้องส่งโรงพยาบาลด้วยนะครับชาวบ้านก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยบอกว่าโอ้โห นี่มันจะสิ่งลี้ลับ
มันเฮียนขนาดหมอธรรมมายังก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านเลยหรือเปล่านะครับ
นี่ฮะ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาสูญเสียภรรยาไปนะครับ
อายุสี่สิบเก้าก็ถือว่ายังไม่มากนะครับ
เขายืนยันว่าร่างกายแข็งแรงดีมีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูง
วันที่เสียชีวิตภรรยาบอกว่าเหนื่อยปวดจุกที่ท้อง
เหงื่อออกเต็มหน้าเช็ดตัวให้สักพักล้มตัว
นอนหายใจเสียงดังแล้วก็หมดลมหมดสติไปเลย
ไม่ทันส่งโรงพยาบาลก็เสียชีวิตเลย
แล้วก็ฝ่ายปกครองมาเยี่ยมชาวบ้านมาสอบถาม
เพื่อจะให้ความรู้เรื่องการเสียชีวิต

เพราะว่ามีประชาชนเสียชีวิตไปเก้าศพนะครับ
ปรากฏว่าทั้งเก้าศพทุกคนมีโรคประจำตัวหมดเลยนะครับ
โรคชรามะเร็งความดันโลหิตสูง

ชาวบ้านก็เลยเข้าใจมากขึ้น
ว่ามีสาเหตุ นำมาซึ่งการเสียชีวิต ใช่
ถูกต้องไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ไม่มีสาเหตุเนี่ยนะครับ
แต่เพื่อความสบายใจก็ทำกันทำพิธีกันได้
อธิบายแล้วเราก็คงจะ ก็สบายใจขึ้นระยะหนึ่ง วิธีการว่า เราจะ ช่วยกันยังไง จะช่วยกันยังไงเนาะว่า เอ่อ ระดับหนึ่ง

เรื่องนี้ความดันเบาหวานมันอาจจะเป็นโรคที่เราไม่รู้
ว่า มันจะน็อก มันจะน็อกมันจะวูบ มันจะล้ม เออมันจะล้มก็ได้ หรือว่ามันจะน็อกก็ได้ เกิด อันตรายเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเนาะ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ เสียชีวิตได้
ก็เป็นไปตามความเชื่อนะครับแล้วก็ความสบายใจของผู้คนในหมู่บ้านในชุมชน